อุปกรณ์สำคัญที่จะมีไว้ติดบ้านในอนาคตอีกอย่างหนึ่ง
แต่ว่าถ้าให้ประชาชนหาซื้อมาเองคงซื้อมาไม่ไหวหรอกนะฮะ
ก็ต้องรอทางรัฐบาลหรือสวบคอแจก
แต่ทีนี้แหมมันยังมีปัญหาเรื่องของการสั่งซื้ออยู่เลย
คุณ คือตอนแรกเรามีข่าวมาใช่ไหมว่าจะมีการสั่งซื้อแปดล้านห้าแสนชุด ยี่ห้อเลอปูเนี่ยแหละค่ะ ใช่
องค์การเพศรัชกรรมตอนแรกเขาก็ยืนยันนะบอกว่าจะลงนามในสัญญาจัดซื้อ
แต่ทีนี้ที่บอกว่าต้องเบรกจนตัวโก่งเนี่ยเพราะอะไร
เพราะนายกมีข้อสั่งการบอกว่าถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยนะ
แล้วก็มีบันทึกข้อสั่งการของนายกค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข
กรณีโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งแก้ปัญหาจริงมีหลายประเด็นนะ
ที่ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออย.
มีจำหน่ายในไทยแล้วคุณภาพต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากล
คือแปลว่าอะไรต้องได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกด้วย
ซึ่งชุดตรวจมันจะต้องมีความแม่นยำในการตรวจ
เพื่อนำไปสู่การรักษาได้ทัน
แล้วก็สามารถจัดส่งชุดตรวจให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ายึดมั่นตามข้อสั่งการที่นายกบอก
มันจะทำให้การเตรียมเซ็นสัญญาซื้อชุดตรวจ
เลอร์ปูจำนวนแปดล้านห้าแสนชุดเนี่ยนะคะ
อ้าวงั้นก็จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วสิ
จะแห้วอะสิฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้น
ชมรมแพทย์ชนบทหรือว่าองค์กรต่างเขาออกมาท้วงติง
ที่กำลังจะเตรียมจัดซื้อมันมีประสิทธิภาพจริงหรือเปล่า
หรือว่ามันถูกยกออกจากตลาดของสหรัฐเขาแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าทางองค์การเพศสัตว์อพเขาบอกว่า
มันยังมีประสิทธิภาพดีอยู่ก็ยืนยันเรื่องของประสิทธิภาพ
ที่มาแถลงก็บอกว่าผ่านการตรวจเนี่ยนะคะ
คือถามว่ามันมีคุณภาพไหมมันมีคุณภาพดีผ่านทุกข้อเลย
ตอนนั้นน่ะแต่ทีนี้ชุดตรวจนี้
มันไม่ได้ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกคุณผู้ชม

ทางองค์การเพศรัชกรรมตอนแรกเขาก็ยืนยันนะ
จะจัดซื้อตามผลการประมูลที่ได้บริษัทออสแลนด์แคปิตอลจำกัด
ได้เสนอยี่ห้อนี้ยี่ห้อเลอปูมา
ตอนนี้ค่ะมันเหมือนกับจะมีทางออกแล้วล่ะ

เพราะข้อสั่งการของนายกซึ่งข้อสั่งการของนายกเนี่ย
ชัดเจนนะคะแล้วก็สอดคล้องกับการแก้ปัญหา

ดังนั้นทางชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยคือเขาก็บอกแหละ
บอกว่าขอบคุณนายกที่มีข้อสั่งการแบบชัดเจน
แล้วก็ทันท่วงทีซึ่งการจัดซื้อไอ้ชุดตรวจ
ชุดกับบริษัทเนี่ยตอนนี้ถามว่าสเต็ปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้ว
มันอยู่ระหว่างการจัดทำสัญญาค่ะ
ยังมีขั้นตอนการลงนามในสัญญาอีกหลายขั้นตอนเลย
เพราะฉะนั้นก็ยังทันนะที่จะระงับการลงนามในสัญญา
เพื่อให้เป็นไปตามข้อสั่งการของนายก
ว่าไปเอาอันที่องค์การอนามัยโลกมีการรับรองนั่นเองนะคะ ครับ
ทีนี้ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เรื่องของการวิจัยและพัฒนาวัคซีนโควิดสิบเก้าของจุฬาโคฟ
อันนี้ไปดูที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ก็เป็นการตรวจเยี่ยมแบบนี้พูดคุยกับผู้ป่วยผ่านระบบนี้นะครับ
ให้กำลังใจผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็บอกกับทีมแพทย์นะฮะ
ให้กำลังใจทีมแพทย์โดยเฉพาะ
เรื่องของการพัฒนาวัคซีนที่ไทยจะทำไทยจะใช้เองเนี่ยนะฮะ

นายกรัฐมนตรีถึงการดูแลผู้ป่วย
ผ่านรูปแบบโฮมไอโซเลชั่น
บอกขณะนี้ฮะคนไข้ในการดูแลเนี่ย

แล้วก็สามารถรับผู้ป่วยวิกฤตได้หกสิบเตียง
อันนี้หมายถึงที่ของจุฬาเขานะฮะ

ตอนนี้ได้รับการดูแลอย่างปลอดภัย
มีการเชื่อมต่อระบบไลน์ของโรงพยาบาล

ทำให้คนไข้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี

ทางด้านของนายยกรัฐมนตรีได้รับฟังนะครับ

ที่รักษาอยู่ในระบบโฮมไอโซเลชั่นด้วยนะครับ
ถามผู้ป่วยว่าพอใจหรือเปล่า
จะต้องมีการพัฒนาระบบอะไรอีกหรือเปล่า
ตัวผู้ป่วยเองเขาก็สะท้อนกลับมาให้นายกได้ฟัง

ก็นายกบอกนะต้องมีการพัฒนาพวกระบบสาธารณสุข
แล้วก็ระบบสาธารณสุขของไทยในวันข้างหน้าก็จะดีขึ้นด้วย
ที่ทางจุฬาเขากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยนะครับ
ก็อย่างที่เราได้รับทราบกันไปแล้ว
เขาพัฒนาถึงขั้นของการทดสอบในคนนะครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพในการที่จะยับยั้งสายพันธุ์ทั้งสี่สายพันธุ์
อยากให้ทีมวิจัยพัฒนาวัคซีนให้พัฒนาให้ได้เร็วที่สุด
นะครับงบประมาณ สี่ร้อย ล้านขอให้มีผลสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็อยากให้ประเทศไทยได้ใช้วัคซีนตัวนี้เร็ว อันนี้เรา ก็ลุ้นนะเร็วๆ ที่ว่าเนี่ย
เร็วที่ว่าเนี่ยคือบอกว่าอยากให้ใช้ก่อนสงกรานปีหน้าเลยนะคุณ
นะครับอันนี้เราก็ลุ้นรอความสำเร็จของทางจุฬาเขา
แล้วก็นักวิจัยเขานะฮะเขาบอกเป็นทีมไทยแลนด์ที่แบบโอ้โหสุดยอดจริง
ใช่ค่ะรอตามข่าวนี้อยู่นี่เราเห็นนายกเนี่ยก็มีการทำงานเอ่อ
จากที่บ้านมี video conference ตลอดเลยวันนี้นักข่าวเพิ่งเจอนะ
แล้วเห็นนายกก็ทักทายนักข่าวสั้นสวัสดีจ้า